เอาล่ะมาต่อกันที่นักแสดงสาวสุดแซ่บคนนี้กันบ้างดีกว่านะคะ
งานก็เยอะคนนี้ ล่าสุดนะคะควงแฟนหนุ่มนอกวงการหนุ่มแพทย์ไปเที่ยวไกล
สามประเทศติดกันเลยนะคะคุณ ช่วง นี้เปิดตัวบ่อยมาก โอ้โฮ สาม ประเทศ ค่ะ
แต่เหตุผลในการเปิดตัวเป็นเพราะอะไรไปติดตามกันค่ะ ลงรูปในอินสตาแกรมให้หลายคนได้อิจฉาตาร้อนกันเป็นแถวเลยนะคะ
เนเทอร์แลนด์ไอซแลนด์และกลับบ้านที่นอเวย์รวมทั้งหมดก็ ยี่สิบ วัน
โดยนางเอกสาวเผยว่าเป็นอีกหนึ่งทริปที่สนุกสนานและเป็นเหมือนความฝันที่ได้ไปชมแสงเหนือ
และที่หลายคนเห็นว่านางเอกสาวเริ่มจะเปิดตัวแฟนหนุ่มมากขึ้นอาจจะเป็นเพราะเตรียมมีข่าวดีนั้น
เจ้าตัวก็ยอมรับว่าที่ฝ่ายชายเริ่มออกสื่อมากขึ้นเป็นเพราะค่อยปรับตัวและเข้าใจในวงการมากขึ้น
ส่วนประเด็นที่หลายคนจับตามองอย่างเรื่องงานวิวานางเอกสาวก็แอบน้อยบ้างที่มีคนถามถึงเรื่องนี้บ่อยๆแต่ก็ยังไม่เคยได้พูดคุยกับแฟนหนุ่มค่ะ
มีเพื่อนๆกขคตั้งแปดคนที่แบบว่ามีคนถามว่าเมื่อไหร่จะแต่งอะไรเงี้ยเรารู้สึกเริ่มนอยกับคำถามนี้แบบนิดนึงอะไรเงี้ย
เราก็ไม่ได้เคยคุยกันว่าอีกเท่าไหร่หรืออะไรยังไง
หรือว่าเปิด
ที่เพื่อนสวมชุดไปงานวิวาของกุ๊บกิ๊บสุมนทิพย์

จากชุดเพื่อนเจ้าสาวเสร็จไม่ทันงาน
อนคนเลิกวิจารณ์เพราะเห็นใจเจ้าของงาน
พร้อมกับย้ำว่าบรรดาเพื่อนไม่ได้ตั้งใจอยากจะให้เป็นแบบนี้ค่ะ
คือเรื่องชุดนั้นงงมากทำไมแบบ
เออมันมันเป็นข่าวเหมือนกันเนอะใช่ไหมคะ

คือพวกเราเพื่อนสงสารกุ๊บกิ๊บมากกว่า
ทุกอย่างในงานแบบดีเป็นไปตามแผน

ก็มีชุดเพื่อนเจ้าสาวที่มีปัญหานิดหน่อย
โจมตีเลยเพราะว่ามันไม่ใช่ความผิดของใครเลย
แมทว่าคนที่ทำชุดให้น่าจะเป็นความรับผิดชอบของเขา
เพราะว่าคือแบบก็ไม่ได้เปลี่ยนแบบเดียวเลย
แล้วก็แบบให้เวลานานพอสมควรค่ะ
เห็นว่ามีการคุยแล้วก็ขอโทษกันแล้ว